อีกหนึ่งคลิปอันนี้เป็นไอเดียเก๋
คือช่วงนี้หน้าร้อนหลายคนก็ต้องการแอร์
แต่บางทีเนี่ยแอร์อาจจะราคาแพง
บางคนอาจจะแบบไม่สะดวกที่จะซื้อ
ตอนนี้มีไอเดียใหม่เป็นเทรนด์ใหม่บนโลกโซเชียลเลยนะคะ
แอร์คนจนทำง่ายๆได้ด้วยตัวเอง

ใส่น้ำแข็งเข้าไปเจาะรูแล้วก็ต่อท่อออกมา

คือเป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
เพราะว่าเป็นโพสต์ของคุณคนนี้นะคะ
คุณพนเสือยอดเป็นนุ่มใหญ่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ก็แชร์กันเยอะเลยเพราะว่าคุณพนอเนี่ยก็ได้เปิดเผยกับโลกโซเชียล
แล้วก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะว่าผู้หญิงในภาพเนี่ยเป็นภรรยาของตน
ป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในสิงห์บุรีอากาศร้อนมากนะคะ

ก็เลยหาวิธีคลายร้อนโดยการทำแอร์คนจนขึ้นมานี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าไอเดียของเขาเนี่ยจะถูกแชร์มากขนาดนี้
แนะนำด้วยมาถึงคุณผู้ชมบอกว่าถ้าอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ย
ควรจะหาผ้าห่มมาคุมโปรงกับกล่องรังโฟม
จะช่วยให้เย็นสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
นี่ไงล่ะความรักภรรยาน่าแชร์เสมอ

พัดลมอย่างเดียวมันไม่พอต้องใช้ไอเย็นจากน้ำแข็ง
คือพัดลมมันก็พัดลมร้อนมาหาเรา
ใช่ก็เลยต้องเอาน้ำแข็งมานะคะ
ตรวจสอบไปเพิ่มเติมนี่ไม่ใช่เจ้าแรก ไม่ใช่ไอเดียแรกคือ

เพราะว่าเป็นพัดลมเขาเรียกว่าเป็นแอร์สิ
เป็นแอร์ที่ทำได้ง่ายราคาถูก
งบประหยัดเนี่ยไม่ถึงพันบาทก็ทำได้แหละ

แล้วก็เจาะรูสามรูประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็เจาะรูด้านบนให้ขนาดพอกับ พัดลม
เสร็จเอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เอาเปิดพัดลมจ่อนะคะ
หรือว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็พยายามหาผ้าคลุมมาป้องกันการระเหยไวด้วย
เปิดพัดลมตรงฝากล่องเนี่ย
แล้วก็ทำให้ผ่อนคลายร่างกายจากอากาศร้อนได้นะคะ
แต่ก็มีคำเตือนนี่ว่าให้ระวัง
แต่อาจจะทำให้ร่างกายป่วยเป็นโรคปอดบวมได้นะคะ
เพราะว่าการกระทำแบบนี้เป็นการดึงดูดความชื้นจากน้ำแข็ง

ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรนำตัวไปเจาะกับช่องระบายรังโฟม

ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ก็อย่าไปจอดตรงมากนักนะคะ
เพราะว่าเนี่ยก็ความชื้นมันเข้าตัวแบบตรงเลยไง
เออแต่ความชื้นนี่อันตรายปอดบวม ปอดบวมได้ค่ะ ใช่ค่ะ